หลายคนปากกัดทีนถีบในการที่จะทำมาหากิน
โดยเฉพาะนักดนตรีนะคะช่วงโควิดก็เว้นว่างหายไป
แต่ตอนนี้พอมีงานเข้ามาจะทำยังไงล่ะ
งานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะนักดนตรีพ่อลูกอ่อนนะคะ
มือขวาถือเป่าแทมเปรตอยู่นะคะ
แทมเปรตอยู่มือซ้ายก็อุ้มลูก
นี่เป็นวิถีของนักดนตรีพ่อลูกอ่อนจริงๆ

เพราะมันมีปุ่มกดแค่แค่สามปุ่ม

ใช่ ถ้าคนที่ชำนาญจริงๆเนี่ย

รู้สึกเอ็นดูนะเห็นใจนักดนตรีพ่อลูกอ่อนคนนี้นะคะอยาก
บางคนอยากจะขึ้นไปมอบพวงมาลัยให้กับมือทรัมเป็ตคนนี้เลยอะนะคะ
เพราะว่าไม่ทิ้งบทบาทหน้าที่สำคัญ
พ่อก็ต้องดูแต่ถึงบนลูกก็ต้องดู
มีคนเลี้ยงอะเนอะ โอ้
แรงใจสำหรับนักร้องนักดนตรีก็คือการแสดงที่มีคนจ้าง

แต่เพื่อดิ้นรนให้อยู่รอดในยุคโควิดแบบนี้นะคะ
ในเมื่อมีภาระลูกก็ต้องดูก็เนี่ยต้องควบคู่กันไป
ก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
น้องโตมาอาจจะเป็นนักดนตรีแทนคุณพ่อ เออ ใช่